มาดูเหตุการณ์ที่เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
มีคนไปพบทามรกแรกเกิดวัยเพียง๑วัน
ถูกทิ้งในป่ากล้วยข้างอพาร์ทเมนต์
สภาพนี่ทั้งมดทั้งยุงกัดตัวแดงไปหมดเลย
คุณผู้ชมล่าสุดเด็กรอดมาได้
แล้วแม่ก็มอบตัวแล้วนะครับ
หลังหนีไปกบดานที่จังหวัดยะโสธรครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ
จังหวัดสมุทรปราการให้ข้อมูลมา
บอกว่าตอนนี้แม่ของเด็กทามรกที่อายุ๑วัน
มอบตัวแล้วกับตำรวจยะโสธรนะครับ
โดยสาเหตุที่แม่เข้ามอบตัวเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ย
คือครอบครัวของแม่เด็กคนนี้ดูข่าวจากทีวี
แล้วก็กดดันให้แม่เด็กคนนี้เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ด้านชุดสืบสวนสพสำรงเหนืออยู่ระหว่างการนำตัวกลับมาสอบปากคำ

แล้วก็คาดว่าหลังจากสอบสวนเสร็จอาจจะนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ตำรวจบอกว่าแม้จะเป็นการเข้ามอบตัวด้วยความสมัครใจ
แต่ว่าแน่นอนต้องถูกดำเนินคดีตามข้อหามาตราสามร้อยหก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาครับ
มีแม่บ้านของหอพักแห่งนี้เนี่ย
ในซอยศรีสมิทที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เขาก็ไปเจอเด็กทารกเป็นเพศชายนอนร้องไห้ในป่ากล้วยข้างหอพัก
ก็เลยรีบให้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นปีนรั้วเข้าไป
แล้วก็เอาเด็กคนนี้ออกมาโอ้โหตามร่างกายนะ
ยุงก่อกัดมดก่อกัดเป็นผืนแดงเต็มตัวทั้งตัวเลยครับ
ที่สำคัญยังไม่ตัดสายสดือออกไปด้วยรูปร่างหน้าตาร่างกายสมบูรณ์
ก็เลยแจ้งจำรวจก่อนนำตัวเด็กคนนี้ส่งโรงพยาบาลสมุทรประการ
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าแม่ของเด็กอาจจะเป็นวัยรุ่นในหอพัก
ไม่พร้อมจะมีบุตรแต่ว่าคลอดออกมา
ก็ตัดสินใจโยนลงมาจากชั้นห้าคุณผู้ชม
เพราะเห็นว่ามันมียอดกล้วยหักอยู่
แต่ต้องบอกว่าเด็กนั้นดวงแข็งรอดชีวิตมาได้
นะโยนเด็กอายุเพียงหนึ่งวันลงมาจากชั้นห้าของอพาร์ทเมนต์นะครับ
กระทั่งชุดสืบสวนให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ที่ทิ้งเด็กทารกคนนี้เป็นบุคคลในหอพักนี่แหละ
หลังจากทิ้งลูกเสร็จก็ย้ายออกจากหอพักเลย

สุดท้ายก็มอบตัวเพราะว่าทนแรงกดดันจากครอบครัวไม่ไหวนะครับ